เบญจพลคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนี่โอ้ยนี่งวดที่ผ่านมา
แถวนี้เงียบกริบแต่คุณก๊อฟเบญจพลน่ะได้เฮลั่นบ้าน
ถูกเท่าไหร่ลอตเตอรี่เห็นส่องอยู่ไอจงไอจี คุณจ๋าสองแสนบาทปังปัง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแป๊บนึงเรื่องมันเป็นยังไง แกไปไหว้อะไรอะ
เออคุณผู้ชมดูจากคลิปเอาก็แล้วกันนะพี่ก๊อฟเนี่ยเขาโชว์โพสต์ไว้หลาเลยจ้ะ
โชว์แบบภูมิใจ ด้วย งวดนี้ถูกรางวัลที่สี่ รางวัลที่สี่

ริรวมแล้วนับแล้วห้าใบไปเลยจวด
คิดเป็นเงินมาแล้วแหมเราคิดเลขเก่งสองแสนบาท
โอ้โหปังไม่ไหวก็ดูเอาเลยนะคะ

แจ๊กกะลีนไม่เอาไม่มองเขาด้วยสายตาขนาดนั้นไม่เอาไม่เอา
ขนาดพี่ก๊อฟเนี่ยที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่เนี่ยยังแทบช็อกเลย

แล้วพี่ก๊อฟยังบอกด้วยนะคะว่าจะพึ่งไปซื้อมาเลย
ก่อนหน้าวันสลากออกแค่วันเดียวเท่านั้นเองเลย
คือไม่ต้องมาเก่งนานพรุ่งนี้ออกใช่ไหมวันนี้ซื้อเลยจ้ะ

และที่สำคัญนิดนึงขอแซวนิดนึงก็แล้วกัน

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่หลังจากที่ทำจมูกมาแล้วปังขนาดนี้

ไม่ว่ารางวัลเล็กรางวัลเล็กรางวัลใหญ่กวาดมาหมดเลย

โอ้นะเอาไงดีพวกเรา

พอมันเป็นแบบนี้มันจะตักเงินตักทองมา

ไม่ใช่ที่กลัวลุงลงแซวไง

มันมีที่มาที่ไปเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้เองนะคะ

ที่มันดีอยู่แล้วก็อย่าไปเปลี่ยนจ้า

ไปไหนแม่ อันยองเซโยเกาหลีสิจ๊ะ